ที่สาวสวยคุณแพนเค้กเขมมะนิด

แต่โดนเลื่อนสถานะไปเป็นคุณป้าของน้องอัญชันซะแล้วนะคะ

สำหรับน้องชายที่ตอนนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นคุณพ่อที่แสนดี
ไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ

สำหรับนางเอกสาวหน้าสวยแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
ตั้งแต่พัตเตอร์เตชธรนะคะสละโสดกับแฟนสาวพยาบาล
แซงหน้าพี่คนโตอย่างแพนเค้กเขมมะนิด
แถมยังให้กำเนิดเด็กหญิงอัญชันมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ
ก็ทำให้หมู่มวลสมาชิกในบ้านจามิกรนะคะ

และแพนเค้กสุดแสนจะแฮปปี้ค่ะ
โดยเฉพาะสาวแพนเนี่ยที่แม้จะต้อง

แต่ขณะเดียวกันเธอก็อดที่จะปลื้มใจไม่ได้

นั่นก็คือหน้าที่การเป็นคุณพ่อนั่นเองค่ะ
แพนยังชื่นชมพี่เตอร์น้องชายแพนนะคะ
ว่าโอ้โหเขาแบบเปลี่ยนมุมแบบ
เปลี่ยนคือเปลี่ยนบทบาทอย่างแบบโอ้โหโดยสิ้นเชิง
ซึ่งเราไม่เคยเห็นน้องในพาร์ทแบบนี้เลย

เหมือนเปลี่ยนบทบาทในการเป็นพ่อแล้วมาดูแลอะไรอย่างนี้
ชื่นใจอะไรอย่างนี้ค่ะที่เห็นแบบนี้
ตัวเราเองก็เป็นฝ่ายซัพพอร์ตค่ะ

แบบว่าเดินได้ออกนอกบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะ
เดี๋ยวคุณป้าขอรับหน้าที่ดูแลในตอนนั้นอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ให้คุณพ่อเขาดูแลไปก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะตัวเล็กมากค่ะ ดูท่าจะรักน้องอัญชันมากเหลือเกิน